สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ฝนน้อยก่อนที่วันพรุ่งนี้ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งค่ะ
ที่บอกว่าฝนน้อยไม่ใช่ทั่วทุกภาคนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน
ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักเนื่องจากลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัดพาเอาความ
ชื้นมาเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทย และวันพรุ่งนี้จะมีกำลังแรงขึ้น บวกกับร่องฝนที่เลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือค่ะ
วันนี้ฝนน้อยค่าเฉลี่ยของฝนเหลืออยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนน้อยเช่นเดียวกันร้อยละสามสิบของพื้นที่

วันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าสามสิบเก้านาทีค่ะ
สุดสัปดาห์หยุดยาวถึงหกวันตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางเพื่อไม่ให้สภาพอากาศเป็นอุปสรรคนะคะ